เราทราบกันช่วงนี้มีการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา
แน่นอนนะคะว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข

แม้แต่ในห้างเนี่ยเวลาไปเลือกไก่สดเนี่ย
ก็ต้องใช้ที่ตักก็ต้องใช้ถุงมือ
แต่มนุษย์ป้าท่านหนึ่งค่ะไม่แย่แสไม่สนใจไม่แคร์สื่อ
ไม่แคร์สายตาประชาชนทั้งที่มีคนไปเตือนแล้ว
ใช้มือค่ะกว้านล้วงจับมือเปล่าเล่าเปลือย
คุณเห็นไหมมันมีถุงอยู่แล้วมันมีถุงมืออยู่มันมีที่ตากอะ
ไม่ใช้อะทั้งที่ป้ายเมื่อสักครู่ก็ติดเตือนแล้ว
ว่าให้ใช้ที่ตักให้ใช้ถุงมือช่วยกันหน่อยได้ไหม
แต่นี่นี่อ่านสิฮะคุณผู้ชมอ่านพร้อมกันนะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กก็เลยบอกว่าอดรนทนไม่ไหวแล้ว
ก็เลยต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ประจานกันแบบนี้นะคะ
จากคลิปแล้วพี่แกขึ้นแคปชั่นบอกว่า
จุดเกิดเหตุก็คือห้างค้าปลีกแห่งหนึ่ง
ใครอยู่แถวนั้นดิฉันบอกว่าอกสั่นขวัญแขวนกันเลยนะ
ย่านสายไหมวงศกรค่ะ
ผู้โพสต์บอกว่าก็ตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุ
พยายามถามผู้หญิงคนนี้แล้วว่าเอ๊ะทำไมไม่ใช้ถุงมือหรอครับ
เธอก็เงียบไม่สนใจแล้วตัดสินใจเดินหน้าค่ะ
เลือกไก่ กับมือ เปล่าๆต่อ แล้วพนักงานน่ะเราถามว่าทำไมไม่ไปเตือน คุยต่อ อ๋อ
พนักงานก็ดูเหมือนเพิกเฉยไม่ได้สนใจอะไรทั้งสิ้น
สนใจแค่ว่าของฉันจะขายได้ไหม หรือไม่สนใจอะไรเลยนะคะ
ทีนี้พอคลิปนี้โพสต์ไปนะคะ
ชาวเน็ตถึงขั้นบอกว่าได้แต่มองตาปริบๆแล้วก็ส่ายหัวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น

คือตั้งคำถามกับพฤติกรรมของคุณป้ารายนี้
ว่าคุณป้าเนี่ยแกไม่ตระหนักถึงสังคมเลยเหรอ
ตระหนักรู้ถึงไวรัสโคโรนาที่มันแพร่ระบาดเลยเหรอ
แล้วมือเป็นตัวนำเชื้อโรคอย่างดี
ซอกเล็บของคุณเนี่ยที่มันไปอยู่ทุกรูขุมขนเนี่ยมันแพร่เชื้อได้นะ
ก่อนหน้านี้ไปไหนมาบ้างก่อนหน้านี้ไปจับอะไรมาบ้าง
นั่นไง ดูแล้วก็อย่าไปทำตามป้านะ เป็นห่วงคนอื่นบ้างนะคะ

ถุงมือเขาวางไว้ให้ใส่สักนิดนึงนะคะ